ร้อนร้อนนี่มีไหมน้ำ
ฉันจะเอามาอาบให้หายร้อน
ร้อนร้อนใจมีไหมใคร
โหดูสิเนี่ยอุตส่าห์หนีฝนมาเที่ยวญี่ปุ่งญี่ปุ่นหน่อย
กะว่าจะมาสัมผัสอากาศเย็นลมเย็น
ดูเหมือนว่าจะแต่งตัวมาผิดธีม
ร้อนแบบนี้เขาบอกร้อนคนตายไป๑๒๐กว่าคน

เมืองไทยของเราเองฝนก็กระหน่ำเหมือนกัน

ต้องถามรถบรรทุกแล้วครับตอนนี้ให้หาที่เที่ยวให้หน่อย
โอ้โห ดูสิเนี่ย

ไม่ใช่คุณ อ๋อไม่ได้ขายคิดว่ามา
ตอนต้นเดือนผมได้มา สามตัวเหมือนกัน อืม

วันนี้คุณจะเล่าเรื่องสภาพอากาศใช่ไหม ใช่

เห็นเขาบ่นเนี่ยโอ้โหจะไปท่องเที่ยวไหน

ไปแถวบริเวณที่มีทะเลก็คลื่นลมแรง
มันเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไร

จุดไหนจะต้องเตรียมตัวรับมือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
คุณผู้ชมตอนนี้อย่างที่ได้ติดตามข่าวไปอย่างต่อเนื่อง
เรื่องของการเตือนสถานการณ์น้ำสถานการณ์ฝนนะครับ
ในบริเวณประเทศไทยของเราก็มีการเตือนออกมาใหม่แล้วนะครับ
ก็คือตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่เก้า
จะเป็นช่วงเวลาที่มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้แรงขึ้นนะครับ
โดยหนึ่งปัจจัยหลักตอนนี้ที่มีผลต่อสถานการณ์เรื่องของสภาพอากาศ
ทั้งบริเวณเขตตอนบนกับบริเวณเขตตอนล่างอย่างเมืองไหนของเรา
ก็คือบริเวณความกดอากาศสูง
ซึ่งตัวนี้เองจะเป็นบริเวณที่มีการทำให้อากาศบริเวณดังกล่าวเป็นอากาศที่แห้ง
แล้วก็เป็นอากาศที่มีลักษณะของการแผ่มาจากบริเวณทะเลซ้าย

แต่ว่าตอนนี้เป็นฤดูร้อนเขาจึงแผ่ไอร้อนออกมา
ซึ่งลักษณะแบบนี้เองทำให้อากาศในบริเวณดังกล่าว
ไม่มีการถ่ายเทออกไปในบริเวณอื่นนะครับ
ดังนั้นจุดที่อยู่บริเวณดังกล่าวจึงร้อนติดต่อกันหลายวัน

ตอนนี้มีการแผลลงมามากยิ่งขึ้นนะครับ
ทำให้แนวร่องฝนเลื่อนต่ำลงมาปกคลุมเมืองไทย

มีการเปลี่ยนแปลงก็คือร่องฝนเริ่มกลับมาปกคลุมเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โดยตอนนี้ก็ทำให้หลายจุดหลายพื้นที่มีฝนตกลงมา
ดังนั้นจุดที่คุณผู้ชมฟังดีนะครับ
จังหวัดแม่ห้องศรเชียงใหม่ตากสุโขทัย
กำแพงเพชรอุตรดิษฐพิสุนุโลกอำนาจเจริญ
อุบลราชธานี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี นครปฐม อยุธยา ปทุมธานี กรุงเทพ นนทบุรี จันทบุรี ประ ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี กระบี่ นคร
พื้นที่เหล่านี้เตรียมตัวรับมือหน่อยนะครับ
เพราะว่ามีโอกาสเกิดฝนส่วนในกรุงเทพมหานครเอง
หลังจากที่ตกหนักอย่างต่อเนื่องมาก็พบว่าเมื่อช่วงตีห้าสามสิบนาที
ตอนนี้ฝนเริ่มลดลงแต่ก็มีการกระจายตัวเล็กน้อยบางพื้นที่

โดยเฉพาะบริเวณเขตบางขุนเทียนจอมทองทุ่งครุ บางนาประเวศวังทองหลางบางกะปิบึงกลุ่มสะพานสูงคันนายาว
ปริมาณน้ำฝนสูงสุดที่บริเวณเขตบางขุนเทียนนะครับ สามสิบสองจุดศูนย์ มิลลิเมตร
นี่คือลักษณะฝนที่ตกลงมาในเช้าวันนี้นะครับ
แน่นอนหลังจากวันนี้เนี่ยนะครับก็จะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
นี่คือลักษณะของกระแสลมจะสังเกตว่าถ้าหากคุณผู้ชมมองมุมด้านขวาของจอจะมีพายุอยู่ลูกหนึ่ง
พายุลูกนี้เป็นหนึ่งปัจจัยที่เหนียวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีความแรงขึ้น
อิทธิพลของมรสุมก็จะลดลงไปฝนจะลดลงด้วยนะครับ
ส่วนนี้เป็นสถานการณ์ฝนเมื่อช่วงสามวันที่ผ่านมา
จะพบว่าฝนค่อนข้างที่จะโล่งเลยทีเดียวนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นก็จะไปตกฝั่งพม่าซะส่วนใหญ่
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในการบริหารจัดการน้ำในช่วงวันหยุดที่ผ่านมา
และหลังจากนี้เองครับจากมรสุมที่แรงขึ้นแบบนี้
ก็หอบเอาความชื้นจากทะเลเข้ามาปะทะแนวภูเขาต่างเพิ่มมากขึ้น
ดังนั้นพื้นที่ที่เป็นแนวภูเขาก็ต้องเตรียมรับมือกันนะครับ
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์ฝน สิบสอง ชั่วโมงหลังจากนี้
พื้นที่ที่มีฝนตกเยอะเนี่ยนะครับ
เป็นส่วนของบริเวณที่ติดกับฝั่งลาวและฝั่งพม่าสักส่วนใหญ่

ซึ่งจุดที่มีสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้
จุดที่มีปริมาณน้ำตามแหล่งน้ำต่างเพิ่มขึ้นตอนนี้
เป็นจุดที่อยู่ในพื้นที่นี้ทั้งหมดนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับคำนวณไปช่วงเที่ยงครับ
ก็จะพบว่ามีปริมาณฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ
สังเกตว่าช่วงบ่ายเป็นต้นไปฝนจะเริ่มเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคเหนือปีกที่ติดอยู่กับประเทศลาว
นะครับแล้วก็จะค่อยมีการแผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณตอนกลางของประเทศไทยของเราอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะครับ
ลักษณะนี้เองก็ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะช่วยเติมเต็มน้ำตามแหล่งน้ำต่าง
ที่ตอนนี้ต้องเฝ้าจับตานะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำในเขื่อนเอง
รวมไปถึงน้ำตามลำคลองต่างที่ตอนนี้มีปริมาณเพิ่มมากขึ้น
ส่วนคลื่นลมตอนนี้ก็จะเริ่มแรงขึ้นนะครับ
ประกาศอีกครั้งหนึ่ง สองถึงสี่ เมตรกลับอีกแล้วนะครับ
คลื่นที่แรงที่จะทำให้เกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติต่าง
ทำให้เกิดเรื่องของความสูญเสียต่างที่เคยเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเรา

แล้วก็ช่วงนี้ก็ต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่อง
นะครับไกด์ผมเรียกแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมไปหาไกด์ผมก่อนแต่ไม่รู้เอ๊ะเขาไปหลบอยู่ตรงไหน
แล้วไปเปลี่ยนชุดด้วยนะมันร้อน อ้าวอ้าวอุ๊ย